มาที่ความเชื่อเรื่องของการขอฟ้าขอฝนกันบ้างดีกว่า

เขาก็เลยทำพิธีกรรมแบบนี้ครับ

ในตำบลบ้านถิ่นอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
มารวมตัวกันนิมนต์พระเนี่ยสิบห้ารูป
สวดคาถาขอฝน
บอกว่าบริเวณตรงนี้โอ้โหแรงจริงแรงจัง
ฝนไม่ตกมานานแล้ว

เฮ้ย ไม่เคยได้ยิน

จริงคาถาปลาช่อนฮะ

นาโมนาโมปาช่อนจงมา

พูดไปเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวจะหาว่าผมมาลบลงลบหลู่
เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมฮะ
นี่เขาบอกว่าเป็นบทสวดแบบโบราณของชาวล้านนา
ถ้าทำเสร็จแล้วทำครบพิธีแล้ว

มันเป็นตามประเพณีพิรุณศาสตร์เทศธรรมมัชชาพระยาปลาช่อน

ชาวบ้านจะนำน้ำเนี่ยตามแหล่งน้ำต่าง

แล้วมารวมกันในสระจำลอง
จากนั้นจะทำพิธีปล่อยปลาช่อนจำลองด้วย

เป็นปลาช่อนที่ทำจากใบมะพร้าวสาร

ในครั้งนี้นะครับพระครูภาวนาเจติยานุกิจเจ้าอาวาสวัดถิ่นนอก
ท่านเล่าให้ฟังว่าไอ้เรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าไปลบหลู่
และการที่อัตมามาทำแบบนี้ไม่ได้ว่ามีคาถานู่นนี่นั่นอะไร
พระท่านพูดเองว่ามันคือความสบายใจของชาวบ้าน
ดูสิสบายใจแล้ว ก็ได้ร่ายรำได้ร่วมกันทำพิธีอะเนาะ
พิธีสวดคาถาปลาช่อนพระท่านเล่าบอกว่าจริงแล้วมันก็เป็นพิธีขอฝนแขนงหนึ่ง
และเป็นประเพณีทางล้านนาเขาจัดทำขึ้นก็ช่วงเวลาที่แบบมันแห้งแรงไง
ต้องการให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลก็ว่ากันไปแต่ถ้าพูดถึงทางเรื่องของอุตุนิยมวิทยา
ช่วงนี้เขาก็พยากรแล้วก็ฝากเตือนประชาชนโดยเฉพาะทางภาคเหนือถูกไหมคุณชิสา
ใช่แล้วค่ะจะมีฝนตกหนักนะคะต้องระมัดระวังด้วย
อย่างที่เนี่ยที่จังหวัดแพร่ก็น่าจะได้รับอิทธิพลอยู่เหมือนกัน ใช่แล้วค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องนั้นกันด้วย วางแผนกันด้วยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม